ความคืบหน้าการเสียชีวิตของเด็กชายสุลุยผิว
เป็นเด็กชายชาวพม่าวัยสองขวบที่หายไปแล้วก็เสียชีวิตในไร่อ้อยที่สุพรรณบุรี
ถึงแม้ผลการชนสูตรเบื้องต้นนั้นไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
มีเพียงร่องรอยของถูกสัตว์กัดแท้ที่ศพเท่านั้น
แต่พ่อแม่ยังคงไม่เชื่อว่าลูกนั้นจะเสียชีวิตเอง
น่าจะเป็นการถูกทำให้ตายมากกว่านะครับ
พาคุณผู้ชมไปไล่เรียงกันตั้งแต่เช้าเมื่อวานกันก่อน
ไร่อ้อยที่สุพรรณบุรีซึ่งเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่เดินเท้าไป
แล้วก็ไปพบศพห่างจากจุดที่ศูนย์หายระยะทางประมาณห้ากิโลนะครับ
พ่อแม่ของน้องคนนี้ร้องไห้ตลอดเวลาแล้วก็บอกกับดวงวิญญาณของลูกชาย
บอกว่าไม่ต้องห่วงเรื่องของคดีพ่อแม่จะติดตามให้ถึงที่สุด
และขอให้ไปเข้าฝันแจ้งบ่อแสต่างให้กับแม่ด้วยนะครับ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตทางตำรวจก็ได้นำศพเด็กชายซูลุยผิวไปส่งชนสูตรอีกครั้ง
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
แพทย์ทำการผ่าถึงสองรอบ
แพทย์เวรประจำวันแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศ
ผลออกมานะฮะตอนนี้คือไม่พบร่องรอยบาดแผลที่เกิดจากของมีคม
และไม่พบร่องรอยจากการถูกทำร้ายมีเพียงร่องรอยการถูกกระแทกจากสัตว์เท่านั้น
รวมไปถึงกระดูกไม่มีร่องรอยแตกหักนะฮะ
เหตุผลที่ต้องบอกแบบนี้เพราะว่าพ่อแม่เขาเชื่อว่าถูกรถไถนะ
ไถทับแล้วก็น้องเสียชีวิตก็เลยเอาร่างไปโยนทิ้งเพื่อเป็นการอำพลางศพนะครับ
ส่วนกรณีที่มีข้อมูลว่าศพของเด็กชายสุริผิวนั้นมีสภาพขาหลุดออกมาจากตัวแล้วก็ลักษณะผิดรูปเนี่ย
พบว่าเกิดจากสภาพศพที่มันเน่าเปื่อยครับเพราะคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว ห้าถึงสิบ วัน
ก็ทำให้ข้อต่อตามจุดต่างของเด็กมันผิดรูปมันเน่าเปื่อยไป
ขณะที่จากการตรวจอาหารในกระเพาะไม่สามารถตรวจสอบได้เพราะว่าสภาพศพเน่าเปื่อยไปแล้วครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถยืนยันสาเหตุการตายได้ต้องรอผลการตรวจให้ชัดเจนซะก่อน
เพื่อไปเปรียบเทียบกับผู้ต้องสงสัยต่อไป
เป็นผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็บอกว่าผลการชนสูตรออกมา
ก็น่าจะหายสงสัยได้ระดับหนึ่งเพราะว่าต้อง
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าพ่อแม่รวมทั้งคุณผู้ชมที่ตามข่าว
สงสัยว่าน้องเนี่ยเสียชีวิตด้วยสาเหตุใด
แต่ตอนนี้น่าจะคลายได้ส่วนหนึ่งเพราะว่าเด็กนั้นไม่ได้ตายโดยการถูกทำร้าย
ในวันที่พบศพผิวหนังบางส่วนพบรอยเขี้ยวของสัตว์กัดแทะ
น่าจะเป็นหนูหรือว่าตัวเงินตัวทองหรือว่าตัวเฮียมากกว่านะครับ
แต่ก็ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าเป็นสาเหตุทำให้น้องเสียชีวิตหรือเปล่า
ส่วนบริเวณรอบศพยังไม่พบพิรุษแต่อย่างใด
นะครับ หลังจากทราบผลการชนสูตรศพแล้ว
ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมให้สังคม
ก็เดินทางไปที่สพสายสมและพูดคุยกับพ่อแม่ของน้องที่เสียชีวิต
ซึ่งทางพ่อแม่เองก็บอกผ่านล่ามบอกว่าถึงแม้ผลจะออกมาบอกว่าไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
แต่ก็ยังเชื่อว่าลูกชายต้องเสียชีวิตจากอุบัติเหตุหรือการถูกฆาตกรรมอย่างแน่นอน
จากสภาพศพไม่เหมือนตายแบบธรรมชาติพร้อมตั้งข้อสังเกตว่า
ถ้าลูกจมน้ำตายจริงเนี่ยศพจะต้องส่งกลิ่นเหม็นไปทั่ว
แต่ทำไม ก้าวสู่วันที่เก้าแล้วเนี่ยนะฮะถึงไม่มีกลิ่นเหม็นโชยออกมา
แล้วก็สงสัยอีกหนึ่งข้อคือชนะสูตรพลิกศพเร็วไปหรือเปล่า
แค่วันเดียวผลก็ออกมาแล้วและจะยังไม่เผาศพลูกชายจนกว่าจะได้รับความเป็นธรรมด้วยนะครับ
นะครับแค่คืนเดียวแค่วันเดียวมันก็เสร็จแล้ว ก็ดูแล้วมันทำไมมันเสร็จไวจัง ก็อยากจะให้พิสูจน์ทราบให้มัน ให้มันละเอียดกว่านี้หน่อยนะครับแล้วก็อธิบายจุดไหนมันเป็นอะไรบ้างอธิบายให้มันชัดเจนเหมือนแถลงข่าว แถลงข่าวมันชัดเจนก็อยากจะรู้ว่าจุดไหนเป็นอะไรบ้างอันนี้เขาทางเขาไม่ทราบอะไรเลยครับทราบแค่ตายธรรมชาติ
มันเหมือนมันแปลกนะครับก็คือลักษณะอย่างนี้ครับ
เห็นศพมันทำไม ถ้าเด็กเขาจมน้ำจริงครับ
ศพมันก็ต้องเหม็นไปทั่วทั่วไป เห็นดูแล้วก็ศพมันก็ไม่เหม็นด้วยน่าจะงั้น
น้องเข้าไปพอพรุ่งนี้เช้ามาดูมันไม่มีกลิ่นอะไรเลย
เขาบอกที่ผ่านมาก็ที่แถวบ้านก็คือเห็นว่าเด็กเขาก็ตายกันแต่ไม่มีไม่ไม่เป็นลักษณะอย่างนี้
เขาบอกเด็กของเขาในคนเดียวในโชคร้ายที่สุดต้องมาเห็นต้องมาเจอ ลักษณะอย่างนี้
อันนี้ล่ามอธิบายสิ่งที่พ่อกับแม่ได้พูดผ่านมาว่าเขาตั้งข้อสังเกตแบบนี้
ขณะที่ทนายรณรงค์ก็บอกว่าต่อจากนี้เนี่ยจะทำเรื่องขอส่งศพไปชนสูตรอีกหนึ่งรอบ
หลังจากผ่าไปแล้วสองรอบนะฮะขอไปพิสูจน์ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมอีกหนึ่งรอบ
อยากให้กระทรวงยุติธรรมตรวจสอบว่าพ่อแม่ของเด็กชายซูลุยผิวนั้นมีสิทธิ์รับเงินเยียวยาจากกองทุนยุติธรรมหรือไม่
เรื่องนี้ครับทางด้านของนายธวัชชัยไทยเขียวเป็นรองปลัดกระทรวงยุติธรรมก็และเป็นโฆษกกระทรวงยุติธรรม
นี่ท่านก็โพสต์เลยผ่านทางเฟซบุ๊คส่วนตัวบอกว่า กระทรวงยุติธรรมมีสิทธิ์รับค่าตอบแทนแต่ต้องพิสูจน์ได้ว่า เด็กนั้นต้องถึงแก่กรรม ที่เกิดขึ้นจากการกระทำความผิดอาญาของผู้อื่น
พูดง่ายๆคุณผู้ชมเด็กตายเพราะถูกกระทำไม่ได้ตายเองอันนี้มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาจากกระทรวงยุติธรรมแต่ว่าถ้าเด็กเสียชีวิตเองจะไม่ได้รับเงินในจุดนี้ไป นะครับ อืม
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าที่แน่นอนครอบครัวยังคงสงสัยสังคมบางส่วนยังคงตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะน้องจะเดินไปไกลได้ถึงห้ากิโล เลย เหรอ แบบนี้นะครับ อืมจริง หรือ เปล่า ค่ะ